ก็ต้องไปเช็คราคาสินค้าในตลาดกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูซิว่าสัปดาห์นี้ราคาจะเป็นยังไงบ้าง

ยังคงที่อยู่ที่สองร้อยบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมและไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดห้า บาทต่อฟองนะคะ
ส่วนใครที่ชอบทานเห็ดมาเช็คราคากันนิดนึง
ฟางวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะเห็ดนางฟ้าสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
หูหนู ห้าสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็เห็ดเข็มทอง ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมจ้ะ